เมื่อวานนี้ค่ะได้มีการใช้ลานในการตรวจโควิด สิบเก้า เชิงรุกให้กับประชาชนในพื้นที่ที่เทศบาลตำบลเกล็ดแก้วอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
แล้วคนที่เขามารอตรวจเนี่ยสองร้อยกว่าคน
เจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานกันร้อนแบบนี้ค่ะมันจะเป็นลานกว้างแล้วก็อัลดอร์ด้วยใช่ไหมคะ
ลมมันไม่เข้าอยู่แล้วอะมันร้อนอบอ้าวมากแล้วก็ทำงานกันหนักค่ะ
เนี่ยค่ะสาธารณสุขหญิงอะค่ะเพื่อนก็ต้องมาช่วยปฐมพยาบาลกัน
ยี่สิบนาทีนะกว่าอาการจะดีขึ้นนะคะเนี่ยค่ะก็ต้องถอดชุดออก
คนก็ให้กำลังใจกันเยอะนะคะเจ้าหน้าที่ทุกท่านเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ท่านนี้คือนางสาวอรัชยาคำดีบุญ
เป็นเจ้าพนักงานสาธารณสุขแพทย์แผนไทย
ประจำอยู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโค้งวันเพ็ญค่ะ
นายกเทศมนตรีตำบลเกล็ดแก้วนายยศวรรษภูวรัฐเลิศคุณ
ก็บอกว่าคือในพื้นที่ตรงนี้ตำบลเกล็ดแก้วต้องตรวจเชิงลุกให้กับประชาชน
เขาก็ตรวจกันตั้งแต่สามสิงหาคมแล้วครับ
ตรวจแบบไม่มีวันหยุดทำงานกันต่อเนื่องไม่มีวันหยุด
อยากจะลดการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
บุคลากรทางการแพทย์ก็มีน้อย
ดังนั้นทำงานกันทุกวันไม่มีวันหยุดคุณผู้ชมทุกคนก็เลยทำงานกันหนักมาก
ทุกคนที่เห็นภาพนี้นะคะก็ต้องมาให้กำลังใจกันนะคะ

ตอนนี้ทุกคนก็ต้องทำงานกันหนักกันหมดเลยอะค่ะ

ยิ่งไปเจอเวลาสถานที่ที่เป็นแบบลักษณะนี้ฮะ
กลางแจ้งกลางแดดอย่างนี้โอ้โหเจ้าหน้าที่เขาเหนื่อยมากนะ

เพื่อความปลอดภัยมันถ่ายเทได้ไงอากาศแต่มันร้อน